ภูริพัฒน์ฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
เพลิงนั้นสงบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั้น
ยังคงมีการหล่อเย็นโดยนำเอาน้ำผสมโฟมฉีดเข้าไปยังบริเวณจุดที่มีการเกิดเพลิงไหม้อยู่
ซึ่งบริเวณจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ
จากทางเจ้าหน้าที่นั้นกันพื้นที่ไว้เป็นการกันพื้นที่ไว้เพื่อการปฏิบัติงานนั่นเอง
เดี๋ยวผมจะไล่เลียงช่วงเวลาที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการถอนกำลังออกมาจากบริเวณที่ทำการหลอก ที่เรียบร้อย
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปภายในตรงจุดที่มีการหล่อเย็นอีกรอบเพื่อที่จะเป็นการเก็บสายไฟเพื่อที่จะเอานำเก็บไปไว้ในอย่างที่ตั้งนะครับ
แต่จู่ๆคุณผู้ชมครับ เกิดเสียงระเบิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง เสียงระเบิดดังกล่าวเนี่ยตามมาพร้อมกับเปลวเพลิงที่อยู่บริเวณจุดนั้นนะฮะทำให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไป
นำเก็บเอาสายยางเนี่ย ได้รับบาดเจ็บไปสองคนซึ่งมีการนำส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สุวรรณภูมิ
อีกหนึ่งคนเนี่ยยังคงทำการประถมพยาบาลอยู่บริเวณจุดนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นสดสดณขณะนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำเอา
เขาเรียกว่าโฟมนะฮะโฟมเนี่ยที่ที่อยู่ในถังสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
จะนำไปผสมกับน้ำที่อยู่ในรถดับเพลิงของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรงนั้น
ซึ่งจะมีการผสมน้ำบริเวณจุดนั้นแล้วก็เอาโฟมใส่เข้าไป
ก่อนที่จะฉีดเข้าไปบริเวณจุดที่มีการเกิดเพลิงไหม้นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ
จุดที่มีการเกิดประทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนั้นเนี่ยเป็นจุดบริเวณที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่ มีการเกิดการประทุก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นจุดใกล้เคียงกับจุดที่เกิดการหล่อเย็นหลังจากนั้นเนี่ยมีการลามขึ้นมาอยู่บริเวณด้านหลังของโรงงาน
ซึ่งใกล้เคียงกับหอพักของคนงานทำให้มีปริมาณกลุ่มเปลวเพลิงแล้วก็กลุ่มควันนั้น
พุ่งสูงขึ้นไปเป็นจำนวนมากซึ่งเวลาที่เกิดเพลิงไหม้นั้นนับเป็นเวลาประมาณสามสิบนาที
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถ ทำให้เพลิงสงบลงได้
และทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำเอาน้ำไปหล่อเย็นเพื่อที่จะไม่อยากให้เกิดการประทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับ
ควันที่พัดลอยไปเนี่ยผมได้รับรายงานว่าพัดลอยไปยังถนนกิ่งแก้วเข้าสู่ชุมชนข้างกับชุมชนวัดกิ่งแก้วตรงนั้นนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยมีชาวบ้านที่อยู่ด้านในที่ยังไม่ยอมที่จะย้ายออกเนี่ย
ประมาณสองร้อยคนอยู่บริเวณจุดนั้นแล้วก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีการความพยายามที่จะให้มีการอบพยพอยู่บริเวณจุดนั้นแล้วนะครับ
เพื่อที่จะไม่อยากให้เกิดความไม่ปลอดภัยณหลังจากนี้นั่นเองนะครับ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับณตอนนี้เนี่ยยังจะมีการหล่อเย็นเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงกลุ่มที่อยู่บริเวณจุดนั้นอยู่นั่นเองนะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ย มีการเพิ่ม กำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มรถดับเพลิงเพิ่มรถน้ำเข้ามา
รวมถึงมีการขนเอา ถังสีน้ำเงินซึ่งเป็นถังบรรจุโฟมเนี่ยเพื่อที่จะมาผสมในการใช้ หล่อเย็นบริเวณแท้งน้ำตรงนั้นนะครับ
ณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่าเพลิงเนี่ยจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหรือไม่นะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าเนี่ยผมจะรีบรายงานกลับไปครับ
นี่นะครับแน่นอน อย่างที่บอกกัน เหมือนจะเหตุการณ์จะดีขึ้น ถ้า ล่าสุดนะฮะ ครับ รายงาน อ่า